ฉันพาไปดูต่อเป็นเสาอาถรรพ์
เขาเชื่อว่าถ้าเกิดใครไปแตะต้องไปจับเสาต้นนี้

เพราะว่ามีคนไปพบศพผู้ชายเนี่ยลอยอยู่ที่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำ

แล้วผู้ชายคนนี้เขาเกี่ยวข้องกับเสาอาถรรพ์ยังไงคุณผู้ชม
ใช่เขาเชื่อว่าใครไปแตะต้องตรงนี้

ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะมีคนไปพบศพ
ผู้เสียชีวิตลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพญา

ห่างจากฝั่งสักประมาณยี่สิบเมตรได้
ผู้เสียชีวิตเนี่ยผู้ชายคนนึงเขาใส่เสื้อกล้ามสีฟ้า
กางเกงขาสั้นสีดำลายการ์ตูนแล้วก็มีรอยสักที่ต้นแขนซ้าย
ไม่เจอเอกสารติดตัวอะไรเลยนะ
ไม่รู้ชื่อนามสกุลเจอแต่ซองยาเส้น
ทีนี้คนที่ให้ข้อมูลเราได้
คือคนที่เขาอยู่ใต้สะพานนั้นอยู่แถวนั้นนะคะ

ชื่อคุณวัชรพงศ์ตันติธีรสกุลอายุ สามสิบเก้า ปี
เดี๋ยวไปฟังเขาหน่อยว่าเขาเห็นเหตุการณ์
สรุปชายเร่ร่อนคนนี้กระโดดสะพานลงไปหรือเปล่านะคะ
เขาไม่ได้กระโดดตูมแต่ว่าเขาค่อยๆลงไปแบบแบบ

แล้วก็เลาะมาจนถึงครึ่งเนี่ยแต่ว่าผม
ก็ละสายตาไปพวกผม
ผมก็ไม่ได้มองก็นึกว่าเขาลงไปชิว

ที่ที่บอกว่าเมื่อสักครู่เป็นทางผีผ่านหรือว่า
เพราะว่าเพราะว่าเสาต้นนี้

คือว่าในหมู่พวกคนจรน่ะ
เพราะเห็นเขาก็พูดว่าถ้าเกิดใครว่าแล้วมานอนหรือมานั่งก็
ก็ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นทางผีผ่าน

ถ้ากระโดดลงมากระโดดจากสะพาน

ทีนี้ทีมข่าวไปตรวจสอบบริเวณสะพานพระรามแปดค่ะ
ไปสอบถามแล้วก็รู้ว่า
คนตายเป็นชายเร่ร่อนสติไม่ดี
คนแถวนั้นเขาจะเรียกกันว่าหนึ่งนางเลิ้งหนึ่งนางเลิ้ง
แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็จะเห็นว่าในหนึ่งนางเลิ้งเนี่ยเดินอยู่แถว แถวสวนหลวงพระรามแปด
หลังจากนั้นนายหนึ่งก็เดินมาที่สรรเขื่อนกั้นแม่น้ำ
แล้วก็ปีนข้ามปีนข้ามมาเดินลงไปในน้ำค่ะ
ว่ายน้ำเล่นแล้วก็จมหายไป
อันนี้ทีมข่าวเราไปจับเสาต้นนี้ด้วยเหรอคะ?

เนี่ยนักข่าวของเราลงไปตรวจสอบพื้นที่ก็เนี่ยค่ะ

บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล

เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีญาติมาแสดงตัว
ขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาเลย
แล้วที่โรงพยาบาลสิริราชก็เก็บร่างในหนึ่งเอาไว้
ยังไม่สามารถดำเนินการอะไรได้มาก